รอบคัดเลือกนะครับเราเก็บหกแต้มเต็มโอกาสเข้า
รอบเนี่ยสดใสมากๆอยู่แล้วนะครับแต่เกมสุดท้าย
เจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็
เราเองก็หวังว่าอยากจะเอาชนะให้ได้
เพราะว่าอุสเบกิฐานเองก็ตอนนี้อันดับโลกเนี่ย
เขาดีกับเราด้วยนะครับ ครับก็เมื่อวานนี้
นาทีสามสิบสี่นะครับแล้วก็ปิดท้ายที่วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
ช่วงทดเจ็บนาทีเก้าสิบห้านะครับเกมนัดที่สองของเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสาม
รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี ครับเก็บหกคะแนนเต็มก็แทบจะการันตีผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
แต่ว่าจำเป็นต้องชนะในเกมสุดท้ายเหนือทางอุซเบกิสถานถึงจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
เพราะว่าประตูที่เสียทีมชาติไทยเนี่ยเป็นรองทางอุซเบกิสถานนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่า จะเปิดเกมลุกใส่พวกเขาแน่นอนนะครับ
ด้วยทีมที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุด
แต่ว่าต้องรอเช็คความฟิตลูกทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นัดสุดท้ายในชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับ
วันที่ สิบสี่ มิถุนายนเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ
พบกับอุสเบกิสถานเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ก็เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย
ด้วยการที่เราก็ตกรอบไปนะครับ
โค้ชโชคโชคทวีพรมรัตน์นะครับผู้ช่วยโค้ชยูยี่สิบสามปีก็เปิดเผยว่า
ตอนนี้ที่วันเก็บตัวของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยเนี่ยนะครับ
ที่ผ่านมาเองเนี่ยก็อยากจะฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ว่าอยากจะให้คุยกันมากขึ้นแล้วก็ให้มันชัดเจนมากขึ้นกับการเตรียมตัวนะครับ
ตนและนักเตะเป็นผู้ปฏิบัตินะครับพูดอะไรไม่ได้มาก
ต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็การตกรอบ
และจะนำมาผลักดันตัวเองต่อไปนะครับ
นอกจากนี้โค้ชโชคเองก็ยังให้สัมภาษณ์อีกว่า
อนาคตของตนแล้วก็โค้ดโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
หัวหน้าผู้สอนเองก็ขึ้นอยู่กับทางมาดามแป้งผู้จัดการทีม
แล้วก็รวมไปถึงผู้ใหญ่ในสมาคมด้วยนะครับ
อันนี้ผมว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องเข้ามาคุยกันให้ชัดเจนนะ
เราเป็นผู้ปฏิบัตินะนักเตะเองก็ไม่สามารถพูดอะไรได้
อันนี้ ผมว่าวัวหายแล้วอย่าล้อมคอกนะฮะ
มันมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรที่แก้ตัวนะครับ
เพราะว่าต้องน้อมรับในความพ่ายแพ้และตกรอบ
ต้องให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งมาดามแป้ง
แล้วก็สมาคมเป็นคน จัดการนะครับในเรื่องนี้
นะครับในเรื่องจะเปลี่ยนโค้ชหรือจะไง
ท่านต้องเป็นคนจัดการนะพวกเราเป็นผู้ปฏิบัติ
เราทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถือว่ากลับมาแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันอีกเยอะนะฮะ
สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปส่วนอีกคนที่ต้อง